คุณผู้ชมค่ะช่วงเทศกาลแบบนี้หลายต่อหลายครั้งเลย
ค่าโดยสารเนี่ยรู้สึกมันจะสูงแปลกไหม อืม

ฉันเชื่อว่าเขาคงยึดเอาคติด้านได้อายอดน่ะ

บอกว่าเอ้าช่วงนี้เทศกาลปีใหม่

เขาก็เลยเหมือนกับว่ามีการถ่ายภาพไว้นะ
แล้วก็มีการแจ้งไปทางร้องเรียนไปทางสายด่วนของแท็กซี่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงนะคะเขาโพสต์เลขทะเบียนรถแท็กซี่

สวัสดีปีใหม่เรียกแท็กซี่นั่งมากินร้านข้าวต้ม
ปกตินั่งมา หกสิบ บาท วันนี้ขึ้นมาก็ไม่ได้สังเกตว่าไม่กดมิเตอร์
พอถึงที่จะจ่ายเงินหามิเตอร์ไม่เจอ
คนขับหันมาบอกสองร้อยน้องปีใหม่ปีใหม่
สองร้อยน้องปีใหม่ปีใหม่คือพอ
ได้ยินแบบนี้คนโพสต์เขาบอกนะคะว่าโกรธมากอะมันเหมือนกับการปล้นกันชัดๆเลยพอต่อเขาบอกว่าร้อยห้าสิบได้ไหมล่ะพี่ พี่คนขับแท็กซี่ใช้คำเดิมปีใหม่น้องปีใหม่ฮึปีใหม่แล้วมันยังไงเหรอ อืม คือพี่จะมาขออะไรกับคนคนผู้โดยสารนะมันก็ ไม่ใช่อยู่แล้วนะ เออ จนแล้ว
จนรอดคนโพสต์นะเขาบอกว่าคนขับแท็กซี่คงจะรำคาญมั้งเลยจบที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทพอคว้าเงินได้พี่แท็กซี่ก็รีบเร่งความเร็วออกไปทันที
รำคาญได้ด้วยเหรอคะ อาจจะรีบไปปาร์ตี้กับเพื่อน
ปีใหม่น้องปีใหม่คืออะไรสองร้อย
ผู้เสียหายเขาบอกนะคะว่าแท็กซี่คันนี้เนี่ยหมายเลขทะเบียนคือททหารวแหวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสีชมพูไม่มีมิเตอร์ค่ะ
เขาบอกเลยว่าสงสารลูกค้าที่ต้องมานั่งรถคันนี้ต่อ

จะวิ่งรับผู้โดยสารทั้งคืนเลยจ้า

ยังสายด่วนร้องเรียนรถแท็กซี่ หนึ่งห้าแปดสี่ เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ารับเรื่องไว้แล้ว
แล้วก็จะเร่งตรวจสอบให้เร็วที่สุดด้วย
ทีนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ
ก็ติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์

เขาเรียกรถจากถนนพระรามเก้าไปยังย่านทองหล่อ

เขาบอกว่าจะไปกินข้าวต้มกับเพื่อน
ปกติแล้วเนี่ยเขาก็ไปร้านนี้เป็นประจำ

ความผิดสังเกตแรกที่เขาเห็นคือรถไม่มีมิเตอร์
ก็เข้าใจว่าเออคงจะติดอยู่ในส่วนที่เรามองไม่เห็นละมั้ง
พอไปถึงร้านข้าวต้ม กลัวถูกคนขับแท็ก
กลับถูกคนขับแท็กซี่เรียกเงินสองร้อยบาท
พอเขาถามว่าอ้าวพี่แล้วไหนมิเตอร์อะ

บอกด้วยนะว่าเอานะน้องสองร้อยปีใหม่

สุดท้ายแล้วก็ต่อรองกันอยู่ที่ร้อยหกสิบบาทนี่แหละค่ะ

สงสารแท็กซี่ดีที่ต้องโดนผลกระทบไปด้วย